หมู่คุณผู้ชมมีตลกอีกท่านหนึ่งดังมากนะคะ
มูจนได้ดีอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ

ต้องบอกว่าช่วงสงกงสงการช่วงนี้ค่ะ

โอ้โหปังไม่ไหวมีงานแทบทุกวันค่ะ

บันเทิงไทยรัฐนะคะได้วีดีโอคอลสอบถามค่ะ
พี่บอลเนี่ยกางให้ดูเลยนะคะว่าตารางคิวเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
คือตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันถึงพฤษภาคมเนี่ยค่ะ

แน่นเอียดมากนะคะไม่มีเวลาหายใจเลยค่ะ

วันที่สัมภาษณ์เนี่ยค่ะกำลังไปโชว์ที่ประจวบใช่ไหมคะ
รุ่งขึ้นไปชุมพรก่อนไปโชว์ที่จังหวัดเพชรบุรีต่อด้วยแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ

โชว์เดียวนะคะทั้งโชว์กับโชครถแห่เนี่ยค่ะแน่นเอียดทุกวันค่ะ
สรุปเดือนทั้งเดือนได้ว่างแค่วันเดียวค่ะ
งานนี้นะคะพี่บอลบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพลงตรกรเนี่ยค่ะ

ไปไหนมาไหนใครก็ร้องได้เจ้าภาพก็เลยอยากจ้างนี่แหละค่ะ
เคล็ดลับความปังอย่างที่บอกไปนะคะของมูมันต้องมี
พี่บอลบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปฟังดีกว่า

มูอะไรถึงได้เฮงขนาดนี้พี่บอลจัดมาหน่อยค่ะ

ชุมพร วันมะรืนอยู่เพชร
บุรี อีกวันหนึ่งอยู่แปดริ้ว อุ้ยงานพี่
บอลเยอะมากเต็มทุกวันไหมคะตอนนี้ ก็คือทุกวันก็ไปกับน้องโชคบ้างไปกับวงเราเองบ้างครับสงกรานต์ทำงาน
ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมล่องจนถึงวันที่สิบ สิบเอ็ดพักวันหนึ่งถ่ายรายการชำแหละโซเชียล สิบสองก็ สระบุรี สิบสามปอกุ้งเผา
ปิ่นเกล้าสิบสี่สระบุรีสิบห้ารามอินทรา
สิบหกนครปฐมสิบเจ็ดเมืองกาญ จริง ผมเข้าใจว่าพอเพ จริงปะเนี่ย มูอะไรคะ มันปังขนาดนี้
มันเพลงมันทำงานอะเขาเรียกเพลงมันทำงาน

เวลาไปงานแล้วบนเวทีมันดูสนุกเจ้าภาพเขาก็อยากจ้างถามว่า เราก็มีมูไหมก็คือพ่อแก่อยู่
ก็ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะว่าโยกนิดนึงนะคะ

แกก็น่ารักจริงเอาเป็นว่าเดินสายที่ไหนเดินทางปลอดภัยนะคะ